ไปดูต่อกันที่สี่หนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่านะคะ
โอ้โห ต้องบอกว่าดีใจมากเลยที่น้องมา
ร่วมด้วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิดนี่นะคะ
นำมาโดยน้องเจมส์ธีรดลน้องเติร์ดละพัฒน์ปอเช่ศิวกร

น้องไปร่วมกันแพ็กถุงยางชีพจำนวนพันถุงค่ะ
ส่งต่อให้กับองค์กรการกุศล
แล้วก็ผู้ที่ขาดแคลนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนั่นเองค่ะ
พร้อมทั้งเตรียมมอบเงินให้กับโรงพยาบาลรัฐ
เพื่อสมทบทุนในการซื้อเครื่องมือแพทย์
แล้วก็มอบเงินเพื่อสมทบทุนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ
อันเกิดจากไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยล่ะค่ะ
ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับผม
จากไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็จากไฟป่าเชียงใหม่ด้วยครับ
ครับผมก็จำนวนถุงทั้งหมด หนึ่งพัน ถุงนี้
เราจะนำไปให้ผู้สูงอายุนะครับ

โดยเราจะมอบให้ทั้ง สี่ องค์กรครับผม
ก็จะมีมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก

มูลนิธิเพื่อนหญิงแล้วก็มูลนิธิพิทักษ์สตรีครับผม
สถานการณ์แบบนี้ทุกคนก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะฮะ

ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะเป็นลูกทุ่งสาวน้องธัญญาอาสยามนะคะ
สำนึกรักบ้านเกิดเป็นห่วงพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ที่กำลังต่อสู้กับโควิดตอนนี้ค่ะ
น้องก็เลยขอส่งน้ำใจเล็กน้อย

แอลกอฮอล์ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัด

เอาไปแจกจ่ายแล้วก็จัดสรรปันส่วนกันไป
แล้วก็บอกด้วยว่าเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะแฟนคลับเนี่ยเข้ามากดไลค์กดหัวใจให้น้องธัญญากันรัวๆเลยช่วงนี้แหมดูจะมีความสุขเป็นพิเศษนะคะอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งความรักเลยละจ้า